เจ้าของห้องเช่าที่ฉะเชิงเซานำหลักฐานไปให้ตำรวจนะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดรวมทั้งกล้องหน้ารถวัตถุคนร้ายบุกเข้าไปขโมยทรัพย์สินนะครับ
รวมทั้งที่ตากครับกล้องวงจรปิดก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายเป็นชาวพม่าบุกเข้าไปลักทรัพย์ได้ด้วยนะครับ
เจ้าของร้านขายของชำแล้วก็เป็นสำนักงานรถตู้นะครับเส้นทางมหาชัยแม่สอดในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
นำภาพจากกล้องวงจรปิดส่งให้กับตำรวจตรวจสอบเพื่อแกะมรอยคนร้ายที่บุกเข้าไปลักทรัพย์
โดยพบว่าคนร้ายแอบเข้าไปทางด้านหลังของบ้านสองชั้นแล้วก็ปีนลงมาจากด้านล่างครับ
ลงมาด้านล่างนะครับจากนั้นก็ได้หันกล้องวงจรปิดไปที่หน้าโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็หันไปทางอื่น
ก่อนจะบริค้นทรัพย์สินอย่างใจเย็น
เจ้าของร้านขายของชำก็คาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะเป็นชาวพม่าที่มั่วสุมตั้งแก๊งอยู่บนเกาะโนแมนแลนด์ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ถูกลักทรัพย์โดยคนร้ายได้เงินสดแล้วก็บัตรเติมเงินโทรศัพท์จำนวนหนึ่งไป
เรื่องต้นชุดสืบสวนเห็นว่าคนร้ายมีรอยสักที่แขนเพราะว่าถอดเสื้อคลุมศีรษะออกนะครับ
แล้วก็จึงเห็นรอยสักชัดเจนครับ
ขณะนี้ก็เตรียมประสานตำรวจพม่าในการช่วยในการจับอีกทางหนึ่งด้วย
ส่วนที่ฉะเชิงเซาเจ้าของห้องเช่ามีภาพจากกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องวงจรปิดนะครับ
สามารถไปบันทึกภาพคนร้ายสองสามีภรรยาที่ขี่รถจักรยานยนต์บุกเข้าไปงัดห้องเช่าครับ
ตอนที่เจ้าของนั้นไม่อยู่เข้าไปขโมยของลักทรัพย์อย่างที่เห็นในภาพนะครับ
โดยขณะที่คนร้ายลงมือเนี่ยเจ้าของห้องเช่ากลับมาพอดี
แต่เข้าใจว่าคนร้ายเป็นญาติของคนที่ไปเช่าห้องจึงไม่เอกใจอะไร
กระทั่งทราบภายหลังว่าสองสามีภรรยาสองคนนี้เนี่ยที่เห็นเป็นคนร้ายบุกเข้าไปงัดห้องเช่าสองห้องได้ทรัพย์สินไปหลายรายการ
เช่นเครื่องเสียงชุดเล็กเงินประมาณ ห้าพัน บาทพระเครื่อง จึงส่งมอบภาพทั้งหมดนะครับให้กับตำรวจเพื่อตรวจสอบแกะรอยคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ